ส่วนคดีของน็อตอัครนัทนะคะ ตอนนี้ตำรวจได้เตรียมสรุปสำนวนคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะคะ
ส่วนนายกิติศักดิ์สิงโตที่เป็นคู่กรณีของน็อตก็เข้ารับทราบข้อหาขับรถจักรยานยนต์โดยประมาท
เป็นเหตุให้รถของผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะ ซึ่งก็เสียค่าปรับเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย บาท ตามกฎหมายจราจรค่ะ
นายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ทนายความและประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลยานนาวา ได้มีการสั่งเปรียบเทียบปรับ สี่ร้อย บาท
นายกิติศักดิ์สิงโตหรือบอย ข้อหาขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ชนและทำให้รถยนต์ผู้อื่นเสียหาย
จากกรณีขับรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถมินิคูเปอร์ของนายอัครณัฐ อริยฤทธิวิกุล หรือน็อตพิธีกรและก็นักแสดงของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
ส่วนข้อหาชนแล้วหลบหนีและข้อหาอื่นๆ พนักงานสอบสวนทำความเห็นเสนอพนักงานอัยการ สั่งไม่ฟ้องนายกิติศักดิ์ ส่งผลให้คดีของนายกิติศักดิ์นั้นเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ส่วนนายอัครณัฐอริยฤทธิวิกุล คู่กรณีพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลยานนาวา เตรียมนำตัวผู้ต้องหาส่งให้กับพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้ ฐานความผิดทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำ ผู้ถูกกระทำร้ายรับอันตรายสาหัส ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เร็วๆนี้ค่ะ
ทางด้านพันตำรวจโทอดิเรกพันใยรองผู้กำกับสอบสวนตำรวจนครบาลยานนาวายอมรับว่า นายกิติศักดิ์ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาและให้การรับสารภาพช่วงบ่าย
เมื่อวานที่ผ่านมาตำรวจจึงได้เปรียบเทียบปรับเป็นเงินสี่ร้อยบาท
ส่วนเรื่องข้อหาชนแล้วหนีนายกิติศักดิ์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เผื่อมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ต่อพนักงานอัยการต่อไปนะคะ
ส่วนนายอัครนัทตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเพียงพอ

อยู่ระหว่างนัดหมายส่งฟ้องผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับอันตรายสาหัสในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ค่ะ